ก็ดีใจนะคะขอบคุณที่วันนี้ปีนี้เป็นปีดีค่ะของอ้ำ

คะ เป็นแฟนทำได้อยู่แล้วบ้าง
ใช่ค่ะ ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อ้ำก็เป็นแฟนมาคอนน่ามานานเพื่อนอ้ำด้วย

กลิ่นหอมและรสชาติค่ะหอมมากอย่างนี้

ตอนถ่ายนี่ก็ดื่มทั้งวันค่ะ

มีพลังสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ ดูสดใสมากเลยค่ะพี่อ้ำมีชอบช็อตไหนเป็นพิเศษไหมคะกับน้องหมา น้องหมาก็ชอบค่ะ
จริงชอบหลายช็อตช็อตที่สองคนมาเจอกันปะทะร่างกันก็ชอบค่ะ
กับแคมเปญนี้ปลดล็อกให้ตัวเองพี่อั้มมีวิธีปลดล็อกให้ตัวเองไงบ้าง ปลดล็อกให้ตัวเอง

ถ้าดื่มมอคคาน่าก็เหมือนปลดล็อกให้ตัวเอง
พี่อ้ำเชิญชวนทุกคนมาปลดล็อกกับน้องหน้าหน่อย เอา หมดแล้วหมดแล้ว
หลาย ๆ ครอบครัวก็คงเป็นแฟนมาคอน่าอยู่แล้วนะคะ
ก็ขอให้สนับสนุนมาข้างหน้าตลอดไปแล้วกันนะคะ
พี่แอมจ๋า กระเป๋าให้พี่เอ ซื้อกระเป๋าของขวัญให้พี่เอ

เป็นไงคะ พี่พี่ถูกใจ
ถูกใจเพราะพี่เอเขาก็ชอบแต่งตัวชอบใช้ของของแล้วนะคะ
ก็อยากให้ให้พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงยากนะเพราะว่า อย่างพี่เอคือก็ไม่ได้ เป็นผู้ชาย
คืออย่างพี่เอเป็นคนที่มี character เป็นของตัวเอง
เพราะฉะนั้นการเลือกของให้มันจะยากมาก
ก็คิดว่าเอออันนี้ปลอดภัยดี safe เขาอาจจะมีแล้วก็ได้

ก็คงไม่ได้แพงมากกว่ากันนี้อะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้
สืบก่อนไหมครับว่ารุ่นนี้เขามีหรือยังไม่มีอะไร แต่ก็คือให้น้อยลงเรื่อยๆ จาก จากปี

ในไอจีอะไรอย่างเงี้ยมาดูบ้างไม่มาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะถ้าไม่มาดูแล้วก็เราก็ตัดเงินนะคะแล้วก็บอกตรงนี้เลยนะคะ
คะพี่เอ เหมือนกัน

ดูเลยเนี่ยพูดแล้วอยากดูสองมีนาคมนี้นะคะอย่าลืมนะคะ

เชียร์ทุกคนเลยแล้วกันนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าดูอีกรอบนึง
คิดว่าหลายคนคงดูแล้วก็อยากให้ดูตอนกลางวันบ้าง
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
พี่อ้ำขออนุญาตถามพี่แอมหน่อยหนึ่งได้ไหม พี่แอม ใคร โอ้ยไม่ได้ไม่

ขอไม่พูดเรื่องของคนอื่นค่ะ
ไม่พูดเรื่องคนอื่นเนาะไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคนอื่นเลยค่ะ
อะไรนะคะ
ก็มันไม่ได้มีอะไรอะค่ะ

ก็ยังสดๆอยู่ตรงนี้ ก็ก็

มีช่วงมีความสุขบ้างช่วงเบื่อบ้าง
ก็เป็นปกติอะเนาะคนปกติเนาะ เพื่อนจะส่งดอกไม้มาให้กำลังใจ

คิดว่าช่อหนึ่งก็คงแพงเป็นหมื่น

จริงๆแล้วไม่ต้องส่งดอกไม้ให้ส่งเงินมาดีกว่า
รับเงินได้ไม่ถือว่าเป็นการดูถูกนะ
น้องค่ะเห็นมีเชียร์ปุ๊กลุกในละคร
วันนี้น้องปุ๊กลุกมาด้วยน่ารักมากเลยมาให้กำลังใจ

แต่มีเชียร์ละครด้วยเพราะว่าน้องเล่นดีมาก น้องเล่นดีแล้วอ้ำก็ชื่นชอบทุกคนที่เล่นเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ
ก็วันนี้ก็อยากจะดูแต่เผยว่าติดมี
งานแล้วกลับบ้านคงไม่ทันวันนี้ พี่อ้ำโพสไอจีเหมือนน้องน้ำตาคลอเลยว่าดีใจที่พี่อ้ำแบบว่าชื่นชอบแล้วก็เชียร์น้อง ปุ๊กลุกอะค่ะโพสไอจีเหมือนพี่อ้ำโพสไอจีเชียร์น้อง อ๋อ

แต่บางทีว่าเอ๊ะติดลืมไปว่าจันทร์อังคารบ้าง

เราอยากดูนะก็มาติดงานอีก

ปุ๊กบอกว่าพี่อ้ำช่วยสกรีน หนุ่มๆให้ปุ๊กอย่างเงี้ยค่ะมัน สีหนุ่มๆให้ด้วย

แล้วก็อยากให้น้องแบบว่า

เพราะว่าเราผ่านอะไรมาก็เยอะแล้ว

เราก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีค่ะ
ที่ผ่านมา เป็นเป็นไงบ้าง เข้ามา ไฟเขียวบ้างไหมคะ ของน้องเหรอคะ จริงอ้ำไม่รู้แล้วก็ไม่อยากพูดเรื่องน้องอะเนาะถ้ามีโอกาส ของน้องของน้อง
ถามน้องดีกว่านะคะ อ้าว อืม

พูดเรื่องของน้องไม่ได้เลยจริง

ก็ช่วงนี้มีงานงานดี

งาน เวลาเหงาพี่อ้ำทำไงอะคะ
เหงาก็โทรหาเพื่อนค่ะจริงเหงาทุกวันนะคะแต่

พี่อ้ำค่ะอย่างเรื่องความรักอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวมีส่วนในการตัดสินใจบ้างไหมคะ

แต่นี่เมนเมนเมนหลักอยู่ที่อ้ำแล้วใช่ไหม
แต่คือตอนนี้ก็โตแล้วเขาก็คงไม่อยากแบบ มาถามคือเขาคงคิดว่าจะไปตั้งนานแล้ว
ไม่ไปไม่ไปบ้านเราก็ต้อนรับแม่ก็บอก
อย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีมาเร่งว่าแต่งแต่งสักทีนะลูกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่
มีเลยค่ะที่บ้านคงไม่ได้อยากให้ไปไหนด้วยจริงอยากให้อยู่ด้วยกันนานค่ะ
มีเคยมีแวบแต่ก็มันก็มันก็ คงมันเกินเอื้อมเราเนาะ
สนาเราคงไม่ถึงแบบนั้น
เราได้อย่างเสียอย่างเราก็ขอเอางานไว้ก่อนนะคะ
โอ้ยแต่งคงไม่ได้คิดเอาหาให้ได้ก่อน

ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดค่ะ ตอนนี้แบบว่าพักผ่อนพักผ่อนร่างกายและสมองค่ะ

ค่ะ เพราะว่ายัง

ก็ ไม่ได้ทำให้เหนื่อยค่ะ เพราะตอนนี้ก็ทำให้สดชื่นดีค่ะ เหมือนเราดื่มดื่มกาแฟเนาะค่ะ
มันก็สดชื่นกระปี้กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นอีกคนนึงแต่พอมันไม่มีมันก็ มันก็เหี่ยวๆจนจนแบบว่าเออก็
ก็เฉยๆแล้วว่าตอนนี้ก็เฉยๆแล้วเรามีเพื่อนโชคดีว่ามีเพื่อนที่แข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะออกตลอดเวลากับเราอะค่ะ ถ้าเลือกได้มีไหม

โอ้ ใช่ค่ะถ้าเลือกได้ก็อยากมีเหมือนคนอื่นเขา รออยู่เนาะรออยู่

คือพักเรื่องรักเหรออ้ำ ก็ถ้า

กินตรงนี้ จริงเหรอ

ได้ปลดล็อกความหอมของกาแฟคั่วบดได้ทุกช่วงเวลา
ปลดล็อกบัคคาน่าทุกวันนะคะ Wait for me just a little more.

พญาโดไม่กลัว

เสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับแห่คุณอั้มพัชผม สวัสดีค่ะ

ตื่นเต้นเลยตื่น

วันนี้ครึกครื้นสนุกสนานเมื่อสักครู่นี้

เข่า ได้อยู่ เข่าแข็งแรงอยู่นะ เข่า แข็งแรงค่ะ อ้ำเองคุณพ่อคุณแม่แม้แต่เพื่อนอ้ำทุกคนเป็นแฟนมอคโคน่ามายาวนานมากแล้วค่ะ

ถูกต้องมากๆนะครับกลมกล่อมเลยนะ

และที่สำคัญที่อ้ำชอบคือความหอม คือก่อนทานต้องดมดมบางที อ้ำไม่รู้ ว่าใครเป็นอืม โดนโดนจนกลิ่นหมดเลยโดนจน เย็นเลย

เออทำแล้วอยากจะดมอีก ซ้อมนะครับสามสองหนึ่ง สองหนึ่ง แต่ตอนจริงขอดังกว่านี้
แน่นกว่านี้นะฮะดูหน่อย และหนึ่งมา เชียร์ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ปลดล็อกที่ตัวคุณปลดล็อกกับมอคโคน่าด้วยกันนะฮะ ขอทุกคน Turns me away. I'm addicted to your go. ฝากพี่วิษณุ I want to see you now. นะครับเริ่มจากมอคโค
ด้วยนะจ๊ะ เราเรื่องกันต่อสนุกสนาน
ต่อครับ Story story story ค่ะ ไม่ติด เราผู้บริหารไม่ถ่ายแล้วเหรอ ไม่ถามเรื่องคน คุณพี

ทำไมอะ ครับ

กูรู้

อ เออ มีนามีนา อ๋อ
ตามกำลังลงครับ

สวยมากแค่นี้เหรอ

ฝาก

เดี๋ยว

แม่เคยบอกว่าอยากทำใหม่ก็ได้ฉันรวย